ส่วนเรื่องราวดีนะครับของรายงานพิเศษที่เรานำมาฝากวันนี้ก็คือ
การพัฒนานักเทนนิสเยาวชน
ซึ่งล่าสุดก็ได้ดันัยอุดมโชคมาช่วยในการฝึกสอนพัฒนาน้อง
ให้มีแรงบันดาลใจในการก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสระดับโลกในอนาคตครับ
การที่เยาวชนหนึ่งคนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาอาชีพได้นั้นต้องอาศัยหลายปัจจัย
นอกจากตัวเด็กเองแล้ว โอกาสประสบการณ์ลงสนามและผู้ฝึกสอนก็เป็นส่วนสำคัญ
นักเทนนิสเยาวชนไทยที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการแอร์เอเชียบินสู่ฝันปีที่
เหนือจากน้องจะได้รับโอกาสมาแข่งขันในต่างแดนกับนักเทนนิสจากทั่วโลกแล้ว
ยังได้ฝึกซ้อมกับดันัยอุดมโชคอดีตนักเทนนิสทีมชาติไทยที่มาแบ่งปันทักษะและประสบการณ์
เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่การก้าวขึ้นมาเป็นนักเทนนิสอาชีพในอนาคต
ซึ่งหลังจากอดีตนักหวดทีมชาติไทยที่ปัจจุบันได้ผันตัวมาเป็นโค้ชเห็นฟอร์มของน้องๆในสนามและตอนฝึกซ้อมบอกว่า
จุดอ่อนของเด็กไทยที่ควรจะต้องแก้ไขปรับปรุงคือเรื่องความฟิตและอารมณ์
ขณะเดียวกันยังพูดถึงประโยชน์จากโครงการที่ทั้ง สิบสอง คนจะได้รับกลับบ้าน
วัดว่าเรายังขาดอะไร หรือว่าเราต้องทำตรงไหนเพิ่มเติม อย่างเงี้ยมาเห็นแล้วว่าร่างกายเรายังไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลับไปก็ต้องทำร่างกายเพิ่มเติม อารมณ์ยังไม่ได้กลับไปก็ต้อง
เส้นทางความฝันสู่การก้าวเป็นนักเทนนิสระดับโลกอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่เมื่อมีหลายฝ่ายที่พร้อมจะให้การสนับสนุน
เส้นทางสู่ฝันคงไม่ไกลเกินคว้า
ถ้าเด็กไทยมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง
เราอาจจะเห็นชื่อของคนไทยติดหนึ่งในสิบของโลกอีกครั้งก็เป็นได้
บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ
พีชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
และวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามวอเล็กบอลชายครับ
ครั้งที่หกนะครับที่กรุงไทเปของไต้หวัน
ถ่ายทอดสดนะครับทางยูทูปไทยรัฐในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีสองถึงตีสี่ครับ